พบกับความสามารถของเด็กๆที่คุณจะต้องทึ่ง
และรายได้ที่มาพร้อมสายฝน
ตลอดกินขอตะลุยร้านเทอเรสฮิลชลบุรี

และเมนูเด็ดที่ได้ลองแล้วจะต้องติดใจ
ตบท้ายด้วยเมนูเด็ดของพี่น้องชาวอีสาน
ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา